ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคตะวันออกได้นะฮะ
หลายจังหวัดนี่ยังอ่วมหนักกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ที่จังหวัดตราดดูกันหน่อยครับความเดือดร้อน
ชาวบ้านบ้านทุ่งกระบอกหมู่ที่เจ็ดตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
น้ำมารอบที่สองแล้วครับชมพู่ คุณผู้ชม น้ำท่วมสูงด้วยค่ะ
แปด ครัวเรือนตอนนี้ที่เริ่มเดือดร้อนนะครับฝนตกติดต่อกันนาน
ก่อนหน้านี้เนี่ยท่วมรอบแรกไปเนี่ยเมื่อสองกันยายน
ท่วมประมาณสักสัปดาห์หนึ่งน้ำเริ่มลด สิบเอ็ด สิบสอง กันยา
พอน้ำลดก็ทำความสะอาดเช็ดพื้นทำความสะอาดบ้าน
น้ำมาอีกรอบหนึ่งหลังฝนตกติดต่อกัน สิบสี่ สิบห้า กันยา
พื้นบ้านยังไม่ทันแห้งน้ำมาอีกแล้วครับ

เครื่องข้าวของเครื่องใช้ต่างเนี่ยนะฮะ
พังเสียหายวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย

ที่วัดประนีตน้ำท่วมศาลาธรรมสังเวชแล้วก็เมนเผาศพ
ชาวบ้านต้องรีบขนย้ายลงศพไปไว้ที่สาราใกล้เคียง

ถ้าน้ำไม่ลดเผาศพไม่ได้นะฮะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังต้องมีการย้ายศพเนี่ย
เอาไปไว้ที่สาราการประเรียนด้วย
ในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่าน้ำสูงมาก
พระสงฆ์สามเณรครับต้องย้ายที่เรียนนะฮะ
จะสอบประเรียนธรรมเนี่ยก็ต้องย้ายไปเรียนที่อาคารยกพื้นสูงแบบนี้ครับ
ต้องลุยน้ำไปสอบต้องลุยน้ำไปเรียนกัน

ส่วนที่จันทบุรีครับหลายหมู่บ้านเดือดร้อน
ในตำบลวังสรรพรสต้องใช้เรือเข้าออก
ส่วนผลไม้กลายเป็นคลองย่อมเลยครับ
น้ำท่วมบ้านเรือนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ถูกน้ำท่วมทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพายเรือเข้าไปแจวเรือไปเอาข้าวของไปแจก
อำเภอขลุงเองฝนตกต่อเนื่องน้ำก็หลากท่วมครับ
ตำบลซึ้งเองถนนหลายสายถูกน้ำท่วมขังการสัญจรไปมา
ก็ยากลำบากหลังจากนั้นสิ่งที่เจอมาปัญหาตามมา
ก็คือพวกกองขยะต่างเศษขยะกิ่งไม้ท่อนไม้
กีดขวางทางระบายน้ำด้วยและเหล่านี้มันสะสม
น้ำมันขาดการระบายก็ท่วมขังแล้วก็ท่วมนานเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เอารถแบ็คโฮลเปิดทางระบายน้ำให้ไหลลงทะเลให้เร็วที่สุด

แล้วก็จะเร่งช่วยเหลือเยียวยาต่อไป
นี่แค่บางส่วนนะในพื้นที่โซนตะวันออก

ส่งข้อความมาบอกอัปเดตกับเราเพิ่มเติมได้นะครับ อืม